อัปเดตข่าวกันต่อนะคะกับลูกทุ่งสาวอารมณ์ดีคนนี้นะคะพี่ลูลูดวงฤดีหรือว่าลูลูอาสยามค่ะ
หลังจากที่นะคะแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการคบกันมาโอ้โหสิบเจ็ดปีค่ะ

ตอนนี้คือคือดูครูก้อยตลอด เออเรียกว่าอื้อหือมาชีวิตหลังแต่งนะคะ พอแล้ว เขาบอกว่าปล่อยใจแบบจอยๆ ไม่เครียดเดี๋ยวน้องก็ มานะ แต่ดิฉันชอบความรักคู่นี้มากนะ ตอนแรกเขาเป็นเพื่อนๆกันในในวิทยาลัยเดียวกัน เอ่อพี่ผู้ชายเนี่ยมาขอ เบอร์พี่ลูลูพี่ ลูลูให้ไปเพราะว่าคิดว่าเพื่อนคนอื่นเขาจีบ เออไปโฟกัสเพื่อนข้างหลั ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อะ เออ เออ